วันนี้มีกรณีมาเตือนคุณผู้หญิงนะคะ
โดยเฉพาะคุณผู้หญิงที่อยากจะไปศัลยกรรมหน้าอกหน้าใจนะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีข่าวว่านักแสดงสาวออกมายอมรับว่า
ไปฉีดฟิลเลอร์หน้าอกแทนการผ่าตัดศัลยกรรมหน้าอก
ครับ ก็เป็นเรื่องที่หลายคนมีการตั้งคำถามว่าทำได้หรือเปล่านะครับ
ล่าสุดครับทางด้านของศัลยแพทย์โรงพยาบาลรามาธิบดีออกมาระบุนะครับว่า
การทำศัลยกรรมด้วยวิธีการฉีดฟิลเลอร์เข้าไปที่หน้าอกนั้นเป็นการทำศัลยกรรมที่อันตรายที่สุดนะครับ
แล้วก็มีความเสี่ยงถ้าเกิดว่าจะเอาออกนั้นต้องตัดเต้านมทิ้งแล้วก็เสี่ยงกับการเป็นมะเร็งด้วยครับ
นายแพทย์สุรเวชน้ำหอมอาจารย์แพทย์หน่วยศัลยศาสตร์ตกแต่งโรงพยาบาลรามาธิบดีออกมาเตือนผ่าน เฟซบุ๊กแฟนเพจนะครับ
หลังมีข่าวว่านักแสดงสาวคนหนึ่งออกมายอมรับว่าเธอทำหน้าอกจริงด้วยการฉีดฟิลเลอร์เข้าไปให้มีขนาดใหญ่ขึ้นครับ
โดยนายแพทย์สุรเวชนั้นก็ได้โพสต์ข้อความเตือนระบุว่าการฉีดฟิลเลอร์เพื่อเสริมหน้าอกนั้นตอนนี้ไม่ได้รับอนุญาตทั้งในอเมริกาและยุโรป
เพราะว่ามีปัญหามากมายที่พบภายหลังการฉีดครับ
แม้แต่บริษัทที่ผลิตฟิลเลอร์เองก็ยังประกาศในเว็บไซต์ว่าไม่แนะนำให้ใช้เสริมหน้าอก
เนื่องจากว่าการศึกษาระยะยาวพบว่าไม่ดีอย่างที่คิดครับ
ทางนี้ฟิลเลอร์ที่ฉีดเสริมหน้าอกนั้นเป็นฟิลเลอร์ที่ไม่สลายเอง
เวลาผ่านไปนานอาจจะเกิดปัญหากลายเป็นก้อนเนื้อแข็ง
ทำให้เต้านมผิดรูปเจ็บปวดและติดเชื้อได้
และเมื่อฉีดเข้าไปแล้วฟิลเลอร์จะแทรกเข้าไปในทุกอนูของเต้านม
หากจะเอาออกต้องตัดเต้านมทิ้งไปเลยนะครับ
จากนี้เมื่อฉีดเข้าไปแล้วฟิลเลอร์ก็จะเข้าไปบดบังการตรวจหามะเร็งเต้านม
ทำให้คนไข้ที่เป็นมะเร็งเต้านมได้รับการวินิจฉัยช้าลงนั่นเองครับ
นายแพทย์สุรเวทก็ยังได้ระบุเพิ่มเติมว่า
ทำไมคลินิกในเมืองไทยยังสามารถฉีดฟิลเลอร์เสริมหน้าอกได้
จนเป็นข่าวแบบนี้นะครับแล้วก็มีการโฆษณาได้
จึงฝากไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบนะครับให้ดูแล
ซึ่งขอยืนยันว่าถ้าคิดจะเสริมหน้าอกให้ได้มาตรฐาน
ตอนนี้คือการผ่าตัดอย่างเดียวเท่านั้นครับ
การศัลยกรรมส่วนใดก็แล้วแต่นะคะจะต้องศึกษาข้อมูล
วิจัยทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วย
ก่อนที่จะตัดสินใจทำนะ คะใช่ครับ